ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าคนงานรับซื้อไม้ยางพารากำลังขนไม้เตรียมขึ้นรถจะไปส่งโรงงาน
อยู่ดีดีมีเสียงดังปั้ง ฟุบไปเลย อุ้ย ครับ
ปืนค่ะลูกปืนมันมาจากไหนอย่างไรลูกสาวเนี่ยตกใจมากเลยนะคะ
ตรงนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงก็ไปเจอกองเลือดสองจุดตรงหน้ารถหกล้อคันนั้นแหละค่ะ
มีรอยกระสุนเจาะถึงเจ็ดรูตรงเบาะคนนั่งอีกหนึ่งจุด
ไปพบหัวกระสุนสองหัวคนเจ็บค่ะ
เขาถูกกระสุนเจาะเข้าที่บริเวณท้อง

ตำรวจเลยต้องมีการสอบปากคำคนงานทั้งหมด
แล้วก็ครอบครัวคนเจ็บด้วยนะคะมีภรรยากับลูกสาว
ลูกสาวคนเจ็บเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เล่าแบบนี้ว่าตอนก่อนเกิดเหตุสักประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าพ่อเนี่ยกำลังเตรียมที่จะขนท่อนไม้ยางพาราเนี่ย
เอาไปใส่รถหกล้อจะเอาไปส่งที่โรงงานที่สุราธานี
พอพ่อเดินผ่านหน้ารถอยู่อยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
และเห็นพ่อล้มฟุบไปกับพื้นเลย
เลือดเนี่ยไหลนองโอ้โหพ่อส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ลองฟังลูกสาวเล่าเองต่อเลยค่ะ ได้ยินคุณได้ยินเสียงปืนกี่นัด นัดหนึ่ง พอได้ยินเสียงพูดแล้วถึงพอชายรองชายไปช่วย พ่อพ่อร้องว่าถูกยิงไหม ไม่ทราบค่ะแต่ว่าพอพอนอนอยู่แล้วก็รองชายช่วย ช่วยตีใช่ไหม ตอนนั้นอยู่ไกลกันไหมกับ
พ่อถูกยิง ตอนนั้นเราอยู่ไม่ไกล เนี่ยนะคะเออเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ยังไงนะ
ลูกเองก็ยังงงว่าไม่รู้มันเกิดจากอะไร
ตำรวจเขาเลยสันนิษฐานแบบนี้นะเขาบอกว่า
เป็นไปได้มันอาจจะมาจากความไม่พอใจของบ้าน
ที่มีพื้นที่ติดกับลานรับซื้อไม้ยางพาราตรงนี้
เอาเพราะอะไรเขาบอกว่ามีกลุ่มคนงานไงนะ
ที่เขาจะต้องมาคอยขนไม้ในตอนกลางคืน
ทำงานกันตอนกลางคืนอาจจะไปส่งเสียงดัง
แล้วจนเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นไม่พอใจ
มีปัญหาสะสมกันมาเป็นเวลานานสุดท้ายทนไม่ไหว
ก็เลยชักปืนออกมาซุ่มยิงแบบนี้

ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนด้วยนะคะ
และตำรวจบอกแบบนี้เพิ่มเติมว่า
เจ้าของบ้านที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
หายตัวออกไปจากบ้านพักหลังเกิดเหตุด้วย
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะคุณผู้ชม